พูดถึงมุมัติอุสมันมูซานะครับก็เป็นนักฟุตซอลดาวรุ่งใหญ่
คนนั้นจับตามองมากเพราะว่ามีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมานะครับในยุคเดียวกับ
ไปติดตามความฝันของมัวหมัดนะครับในการเป็นนักฟุตบอลนะครับเกิดขึ้นได้อย่างไร

และผมก็จะรักษามันไว้ให้ดีที่สุดครับ
ชีวิตในวัยเด็กของลูกครึ่งไทยกาหน้าคนนี้ค่อนข้างลำบาก

คุณพ่อก็ยังมาเสียตั้งแต่ยังเล็ก
คุณแม่ต้องทำงานหนักเพียงลำพัง
แต่เด็กคนนี้มีความฝันที่อยากจะเป็นนักฟุตบอล

ที่เคยเล่นให้กับสโมสรยาสูบ
ด้วยความมุ่งมั่นทำให้เขาก้าวผ่านอุปสรรคต่าง
จากการเป็นนักฟุตบอลข้างถนนสั่งสมประสบการณ์
ขยันซ้อมมีวินัยและข้อสำคัญ
เขามักจะทำได้ดีเสมอเมื่อได้รับโอกาส
ด้วยปัจจัยเหล่านี้ทำให้ชื่อของมูฮามัติอุสมันมูซา
กลายเป็นหนึ่งในนักฟุตซอลดาวรุ่ง
ที่ถูกจับตามองมากที่สุดในยุคนี้
แรงบันดาลใจของผมแม่ผมก็เคยบอกว่า
พ่อผมเป็นนักฟุตบอลนะครับ
ผมก็อยากจะเดินตามรอยเท้าพ่อครับ
ก็เลยมีแรงบันดาลใจเป็นคุณพ่อครับ
ก็อยากจะเป็นนักฟุตบอลตามคุณพ่อครับ
แต่ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างทำให้ผมต้องมาเล่นฟุตซอลครับ
ด้วยแถวบ้านผมไม่มีสนามฟุตบอลนะครับ
ผมก็ต้องมาเตะเล่นข้างถนนกับเพื่อน

ครอบครัวผมไม่ได้แบบรวย
มีโตมากับกองเงินกองทองเหมือนคนอื่นครับ

มีความมุ่งมั่นกับคนอื่นสองเท่าครับ
ความฝันของเจ้าเม็ดยังไม่หยุดอยู่แค่นี้
ในอนาคตเขาอยากพิสูจน์ตัวเอง
ด้วยการเป็นส่วนหนึ่งในการพาทีมชาติไทย

หารายได้เลี้ยงดูครอบครัวให้มีความสุขที่สุด
เท่าที่สองมือสองเท้าของเขาจะมีแรงทำได้

แบบว่าวันนี้ผมได้ถึงฝันตัวเองแล้วครับ

ก็อยากจะแบบติดทีมชาติ
เล่นฟุตซอลไปเรื่อยแบบว่าให้ยึดเป็นอาชีพหลักครับ

ผมไปเล่นบอลที่ไหนก็แบบ

คนอื่นเขาก็แบบต้องหัวเราะต้องอะไรอย่างนี้นะครับ
ผมก็เอาตรงนั้นมาเป็นแรงผลักดันนะครับ

เพื่อจะแบบทำให้เขาจดจำเราได้ครับ